ดูกันต่อเรื่องเงินเงินทองเหมือนกันนะครับ

อยากจะดูคลิปอยากจะดูเหตุการณ์สำคัญบ้าง
ผมมีเงิน สามร้อย บาท ผมขึ้นแท็กซี่ได้ไหมครับ?
อืม แท็กซี่คันนี้ แท็กซี่ คันนี้อยู่ที่ ว่าคุณจะไปไหนคุณจะ ไปไหน
เล่าเหตุการณ์นี้แท็กซี่คันนี้ไม่น่าจะพอ
เพราะว่าแท็กซี่คันนี้เขาเรียกเก้าร้อยบาท
จากดอนเมืองไปศรีนครินเป็นการโกงค่าแท็กซี่อีก

ถือว่าเป็นอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมที่มีการโกงค่าแท็กซี่
แล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พลังโซเชียล
สามารถทำให้คนทำผิดนั้นได้รับโทษตามกฎหมายค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายนะคะเขาได้มีการอัดคลิป
แล้วก็มีการนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความว่า
ช่วยกันแชร์หน่อยเหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก

ขึ้นรถแล้วไม่ยอมกดมิเตอร์
เรียกเก็บราคาระหว่างทางมหาโหด
ดิฉันก็คนไทยเหมือนกันไม่น่าเกิดเหตุการณ์นี้เลย
แท็กซี่ที่ดีเขาจะเสียหายกันหมด
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ในคลิปเนี่ยนะคะบอกว่า
เรียกแท็กซี่คันนี้มาจากสนามบินดอนเมือง
ไปโรงแรมโฟวิงศรีนครินทร์
โดยแท็กซี่คันดังกล่าวไม่กดมิเตอร์
แล้วก็เมื่อถึงปลายทางก็เรียกเก็บค่าโดยสาร เก้าร้อย บาท

แต่ว่าผู้โดยสารก็มีการต่อรองราคาเหลือ ห้าร้อย บาท
แต่ว่าคนขับแท็กซี่เขาไม่ยอมค่ะ
ล่าสุดค่ะผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
นายสุกรีจารุภูมิพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว
ก็ได้มีการเรียกตัวแท็กซี่คันดังกล่าว
ก็คือนายเด่นชัยเทียมทัศน์
เข้าสอบถามว่ามีการร้องเรียนเรื่องดังกล่าวจริงหรือเปล่า
ซึ่งนายเด่นชัยก็ยอมรับว่าตัวเองทำจริง
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการดำเนินการเปรียบเทียบปรับในข้อหา
เรียกเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็มีการแสดงกริยาไม่สุภาพ
มีการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท
และเนื่องจากว่าความผิดดังกล่าวนั้นเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ
ทางกองตรวจการขนส่งทางบก
เขาก็เลยมีการพักใช้ใบอนุญาตขับรถสามเดือน
พร้อมทั้งส่งเข้าอบรมการให้บริการที่ดี
จัดส่งทำประวัติเข้าศูนย์ประวัติผู้ขับรถ
และหากหลังจากนี้พบกระทำความผิดซ้ำซาก
ครั้งต่อไปก็ต้องมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ทันทีค่ะ

เดี๋ยวนี้บริการบางอย่างเขาเหมาจ่าย
คือถ้าเกิดว่าจะไปสนามบินหรือออกจากสนามบิน

ก็ลองดูนะครับปัจจุบันทางเลือกต่างๆมีเยอะขึ้น